ความคืบหน้านะคะกรณีที่ดาราสาวน้องแพรวานะคะนิชาพัฒน์
หรือว่าแพรวารักติดไซเลนที่ฮิตฮอตมากคุณผู้ชม
อย่างที่ทราบกันนะคะก็เป็นคนบันเทิงรายล่าสุดนะคะติดเชื้อโควิด สิบเก้า
โดยก่อนที่คนจะแห่แชร์ไทม์ไลน์จนสร้างความสับสนนะคะ
แพรวาก็ได้ออกมาโพสต์ไทม์ไลน์นะคะ
ไล่เรียงให้ดูนะคะนับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบมีนาคม
ว่าเธอไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรบ้างนะคะ
มามาดูพร้อมกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เริ่มจากวันแรกนะคะวันที่หนึ่งมีนาคมค่ะ

มีนาคมค่ะไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะคะซึ่งก็แจ้งโรงพยาบาลเรียบร้อยไปแล้วค่ะ
มีนาคมค่ะไปทำธุระส่วนตัวที่เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ

ที่บริษัทนาดาวนะคะแล้วก็เรียนการแสดงในสารที่ปิด
ต่อจากนั้นก็ไปทานข้าวที่คอมมอนทองหล่อค่ะ ใช่ค่ะ
มีนาคมค่ะโอ้อันนี้ก็เป็นภาพที่หลายคนแชร์กันไปนะคะ
ร่วมกิจกรรมที่ชั้นหนึ่งตึกแกรมมี่นะคะ
โอ้โหมีดารามากมายค่ะหลังจากนั้นก็ไปทานข้าวที่เควิเลส
ต่อด้วยทานขนมที่สวนหลวงสแควร์ค่ะ
มีนาคมค่ะไปถ่ายรายการที่เวิร์คพอยต์สิบห้า
มีนาคมค่ะประชุมที่บริษัทนาดาว
แล้วก็เป็นวันที่น้องเริ่มมีอาการวันนั้นคือเจอน้องไอพาริสด้วยนะคะ
มีนาคมค่ะไปเข้ารับการตรวจช่วงเช้า
มีนาคมนะคะตอนนั้นยังไม่ทราบผล
ก็ไปซื้อยาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ
แวะร้านหนังสือการ์ตูนร้านยำแซ่บร้านกาแฟร้านเสื้อผ้า
ร้านไอศครีมแล้วก็แผนกเครื่องสำอาง
จนกระทั่ง ยี่สิบ มีนาคมค่ะก็ผลตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ
ซึ่งระยะเวลาที่ไล่ไทม์ไลน์มานี้น้องก็เป็นคนไล่เรียงมาเอง
ด้วยความว่าเป็นห่วงเพราะว่าเธอเนี่ยกังวลใจว่า
จะเป็นคนแพร่เชื้อให้กับอีกหลายคนนั่นเองนะคะ
ส่วนบรรดาคนใกล้ชิดแล้วก็เพื่อนศิลปินดารา
หลายคนออกตัวแล้วนะคะประกาศกักตัวเองค่ะ
ขณะที่บางส่วนก็เดินทางไปตรวจคัดกรองเชื้อกันด้วยค่ะ
มาดูจากภาพกันค่ะคุณผู้ชมกลุ่มที่เริ่มกักตัวก็คือ
ร่วมงานกับน้องแพรวาตั้งแต่วันที่หนึ่ง
และทุกคนที่เข้าออกออฟฟิศตั้งแต่วันที่เก้า
เริ่มกักตัวเองสิบสี่วันเพื่อดูอาการนะคะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้ที่ไปร่วมงานทำหน้ากากอนามัยที่ตึกแกรมมี่
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานี่เอง
ก็จะมีคุณบอยทะกลเกียรติน้องแน็ตอนิพร
น้องกั้งกรพี่ไผ่พงศธรที่ได้โพสต์อัปเดต

แต่จริงมีศิลปินอีกหลายท่านนะคะในวันนั้น
หลายคนก็ทยอยกักตัวกันเองด้วยนะฮะ

เมื่อวันที่เก้าประกาศตัวนะคะว่ากักตัวอยู่ที่บ้านเรียบร้อยแล้ว

คนในครอบครัวค่ะมีน้องชายของแพรวา
ได้เดินทางไปตรวจคัดกรองเชื้อแล้วนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลตรวจ หนึ่งถึงสาม วันค่ะ
แต่ที่ผ่านมานะคะน้องชายชื่อน้องริวค่ะบอกว่า

แล้วก็ทำงานที่บ้านไม่ได้ออกไปไหน
จนกระทั่งถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม
นะคะและนับจากนี้นะคะก็จะกักตัวเองอยู่บ้าน
เพื่อเฝ้าระวังอาการต่อไปนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็เป็นห่วงเป็นใยกันเนอะตอนนี้นะคะก็อืม
ก็ลองเช็คดูแล้วกันนะคะว่าช่วงไทม์ไลน์
ที่คุณได้ไปเจอน้องแพรวามาเนี่ยช่วงไหนกันบ้าง
ถ้าเกิดว่าใครที่ได้แวะเวียนไปใกล้ชิดกับน้อง

เพื่อความปลอดภัยแล้วก็สบายใจของทุกคนนะคะ
ทางที่ดีก็กักตัวเองกันด้วยสิบสี่วันเป็นอย่างต่ำนะคะ